มาดูความคืบหน้ากรณีที่แม่ของเด็กสาววัยสิบหกปีคนหนึ่งนะครับ
ออกมาเปิดเผยคลิปพร้อมกับร้องเรียนขอความเป็นธรรม
หลังจากที่ไปตามลูกสาวที่ไปอยู่กินกับลูกชายของครอบครัวหัวร้อน
ที่เป็นข่าวดังเรื่องการวิวาสแล้วก็ทำร้ายตำรวจที่มาพตะพุธจังหวัดระยอง
แต่ก็ไม่สามารถตามลูกให้กลับบ้านได้
โดยบอกว่าพ่อของฝ่ายชายนั้นถึงขั้นพยายามขอมีความสัมพันธ์กับลูกสาวที่เป็นลูกสะพ้าย

ลูกสาววัยสิบหกปีของคนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องราว
ออกมาบอกว่าพ่อของฝ่ายชายไม่เคยมาขอมีความสัมพันธ์ทางเพศด้วย
อย่างที่แม่ของตัวเองกล่าวอ้าง ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
แม้ว่าการบากหน้าไปขอลูกสาวคืนกลับสู่อ้อมกอดเช่นเคยเป็นมา
ในครั้งนี้จะผ่านมานานกว่าหนึ่งปี
แต่หัวอกของผู้เป็นแม่ไม่ได้ลดลักความพยายามนี้ลงแม้แต่น้อย
แม่ยืนยันหนักแน่นว่าอยากได้ตัวลูกสาวกลับบ้าน
รับว่าเป็นห่วงลูกสาวมาโดยตลอด
และเข้าใจดีเรื่องเด็กทั้งสองคนชอบพอกัน
แต่หัวอกคนเป็นแม่รับไม่ได้ที่ได้ยินข่าวมาว่า
พ่อของฝ่ายชายมาขอมีสัมพันธ์ด้วย
ออกจากบ้านไปก็ห่วงว่าอยากให้เขากลับมาเรียนอยากให้เขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วยิ่งรู้ว่าครอบครัวนี้เป็นแบบ แบบเนี้ย ยิ่งอยากให้กลับมาเร็วที่สุด ค่ะ อืม ยืนยันว่ายังไงก็คือ อยากได้น้องกลับมาใช่ไหมคะคุณแม่ คุณแม่อยากจะพูดอะไรกับน้อง อยากจะพูดอะไรกับลูกบ้าง ใช่ค่ะ
แล้วก็อยากจะฝากถึงครอบครัวนั้นอะไรบ้างคะแม่
อยากจะให้น้องน่ะกลับมากลับมาอยู่ในครอบครัวของเราดีกว่า ก็คือน้องมีแฟนมีอะไรก็แม่ไม่เคยขัดขวางอยู่แล้ว แต่ถ้าเขา ถ้าใช่นี่ก็อยากให้น้องกลับมาเรียนหนังสือ

คือแบบมีแต่คน
รักมีแต่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ครอบครัวก้าวร้าวอย่างนั้นอะ

และไอ้ครอบครัวนั้นที่เขาเคยเบ่ง
แม่ก็ให้เขารับกรรมของเขาไป

ของวัยรุ่นทำให้เด็กสาวปฏิเสธ

โดยเธอยืนยันจะอยู่กับครอบครัวฝ่ายชาย

พร้อมยืนยันว่าพ่อของแฟนนุ่ม
ไม่เคยยุ่งเกี่ยวขอมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง
และเหตุการณ์นี้ประทุขึ้นอีกครั้ง
เชื่อว่าเกิดจากการสื่อสารผิดพลาด
ความรักของหนุ่มสาววัยใสคู่นี้
ฝ่ายชายยืนยันว่าครอบครัวทั้งสองฝั่ง

โดยที่ผ่านมาครอบครัวฝ่ายชายมักมีเรื่องมาตลอด

คงไม่อยากให้ลูกสาวมาอยู่ด้วย

ว่าน่าจะเป็นการเข้าใจผิดเออเขาน่าจะโมโหตรงที่ว่าเออ ลูกเขยเขามามีก่อเหตุก่ออะไรอย่างนี้เขาก็กลัวอาจจะเสียหายไปทางครอบครัวเขากลัวแฟนแฟนก็โดนด่าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าประมาณว่าอาจจะโมโห
ไม่อยากให้อยู่ด้วยกันเลย

ก็เลยแบบที่ที่เขาเคยบอกบอกมา

จะเกิดการโมโหก็เลยไป
แจ้งพรากผู้เยาว์แล้วก็ไม่อยากให้อยู่ด้วยกันอย่างนี้น่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่า

โดนพ่วงไปด้วย ส่วนคดีความ

ใช้เป็นไม้ไต่สุดท้ายเพื่อให้ได้ลูกสาวกลับ

ลูกคืนระบุว่าเหตุพรากผู้เยาว์

ยืนยันว่าข้อหาพรากผู้เยาว์

เด็กเต็มร้อยแล้วเมื่อถึงวันที่หวังแม่

ตอบ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน